อันนี้ไม่ใช่แมวแต่มากันเยอะเลย
ชาวบ้านบอกโอ้โหไม่เคยเห็นอย่างนี้มาก่อน

พอเช้าวันนี้นักท่องเที่ยวก็ไปชมทะเลหมอกกัน

ท่านผู้ชมไปดูนะฮะว่าเจออะไรครับ
จะเปิดผนังออกมานะครับ
เปิดประตูหน้าต่างออกมาดูหมอก
แต่กลับเป็นว่าเรามาเจอนี่ครับ
ค่อยๆดูนะ เห็นเป็นเส้นๆไหม
คืออะไร คืออะไร คืออะไร

ตื่นมาจะดูหมอก
ต้องขอประทานโทษด้วยผมนับตัวให้ไม่ได้จริง

น่าจะมานอนลักษณะโฮมสเตย์ด้วยเนอะ

ตรงไหนเลยอะเดินไปก็เหยียบหมดเลยอะ ใช่ มันไต่เข้ามาแบบนี่มาถึงเท้าเลยเห็นไหม เออนี่ฮะ เดินแทบไม่ได้เลยค่ะ ตอนแรกเห็นไกลๆนึกว่าเป็นพวกแบบรากไม้กิ่งไม้แห้งๆอะไรเงี้ย ไม่ใช่ฮะไส้เดือนนี่แหละ โอ้โหท่านผู้ชมครับ
ตรงนี้เป็นบ้านพักให้กับนักท่องเที่ยว

คนในพื้นที่เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่บอกกับเราว่าอย่างชาวบ้านเองเกิดมา
เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันไส้เดือนเยอะขนาดนี้ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยว
ตกใจกันเหมือนกันทีนี้เขาตกใจแล้วเขาก็กังวลด้วย
ว่าเอ๊ะไส้เดือนขึ้นมาเยอะอย่างนี้เนี่ย
เพราะว่ามันจะมีเรื่องแบบหนีน้ำหนีที่ชื้นแฉะขึ้นมา
มันจะเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเดี๋ยวจะมีน้ำท่วมหนัก

อาจจะเกิดปรากฏการณ์

ชาวบ้านเขาก็เลยกังวลใจกัน
เพราะว่าฝนตกหนักด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมา
พอเช้าขึ้นมาฝูงไส้เดือนขึ้นมาเยอะแยะไปหมดนะ
ก็เลยกังวลว่าจะมีน้ำท่วมใหญ่เป็นสัญญาณเตือนอะไรหรือเปล่า

โถแล้วซูมไปใกล้มากเลยอะค่ะ
เหยื่อไม่พอก็มาเอาตรงนี้โอ้โหดูสิ
ทุกผู้ชมครับเพื่อไขข้อสงสัยนะฮะเรื่องปรากฏการณ์ตรงนี้นะครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามไปยังอาจารย์เจตนะฮะรองศาสตราอาจารย์ดรเจษฎาเด่นดวงบริพันธ์
อาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรมหาวิทยาลัย
อาจารย์เจตบอกว่าการที่มีไส้เดือนออกมาเยอะแบบนี้เนี่ย
มันก็คงสืบเนื่องจากในพื้นที่เนี่ยมีฝนตกหนัก
แล้วน้ำเนี่ยมันไหลลงไปที่ในดินเยอะมาก
มันก็ไปท่วมรังของไส้เดือน
ไส้เดือนมันก็ต้องหนีน้ำขึ้นมาบนดิน
อาจารย์เจตบอกอันนี้ไม่ใช่เรื่องที่แปลก
ไม่ต้องกังวลใจไปถึงว่าโอ้โหเป็นสัญญาณเตือน
ว่าจะมีน้ำท่วมใหญ่เหตุการณ์เหนือธรรมชาติอะไรขนาดนั้น
ไม่ใช่ ฝนตกหนักน้ำมันท่วมรางไส้เดือน ค่ะ
ไส้เดือนมันก็เลยขึ้นมา มันก็ขึ้นมา
จะมีชาวบ้านหลายคนกังวลกันว่าเวลาเห็นฝูงไส้เดือนขึ้นมาจากดิน
แล้วนึกว่าต่อไปจะมีน้ำท่วมใหญ่หรืออะไรเป็นลางบอกเหตุทำนองนั้นครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเกิดจากการที่ณวันนั้นนะครับหรือคืนนั้นเนี่ย
อาจจะมีพายุอาจจะมีฝนตกหนักแล้วทำให้ดินเนี่ยครับมีน้ำลงไปค่อนข้างมากนะครับ
ไส้เดือนเนี่ยเป็นสัตว์ที่ชอบพื้นดินที่ชื้นก็จริง
นะครับ แต่เขาก็ไม่ต้องการให้น้ำเยอะขนาดไปท่วมรังเขา

จะเห็นว่าถ้าเกิดมีภาวะที่มีน้ำท่วมเกิดขึ้นนะครับมีฝนตกหนักเกิดขึ้นเนี่ย

ครับบางทีเขาอาจจะต้องอพยพไปอยู่พื้นที่อื่นเลย
นั่นก็ไม่เป็นเรื่องแปลกว่าตอนเช้าเราเจอเส้นลมขึ้นมาเยอะประมาณนั้นครับ

แห้งสนิทเลยแล้วขึ้นอยู่อยู่ขึ้นมาอย่างนี้

เดี๋ยวต้องค่อยถามอาจารย์เจตอีกทีหนึ่ง